นอนกันแทบจะไม่หลับด้วยความต่อมเผือกทำงาน

ประเด็นคือมีคนขุดมีคนจินตนาการ

ใช่ใครที่ไหนเป็นนางเอกน้องใหม่นิชานัทธนิชา
อันนี้ชาวเน็ตเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะต้องบอกว่ามาเป็นข่าวเมาส์สนั่นโซเชียลเลยทีเดียว
หลังจากที่เว็บไซต์ดังค่ะเปิดประเด็นแฉสาเหตุที่แท้จริง
ที่ทำให้คู่รักหวานวงการบันเทิงที่ไม่เคยมีข่าวทะเลาะกัน
แต่กลับต้องเลิกรากันว่าเป็นเพราะว่ามีนางเอกเบอร์ใหม่ร่วมช่องเป็นมือที่สามค่ะ
โดยจากคำบอกใบ้ของเว็บไซต์ดังกล่าวก็ทำให้ชาวเน็ตส่วนหนึ่งตีความกันไปว่า
คู่รักคู่หวานที่ว่าน่าจะหมายถึงคู่รักดาราหน้าเด็กอเล็กเรนเดลกับเต้ยจรินพร
ส่วนนางเอกเบอร์ใหม่ที่ถูกพาดพิงว่าเป็นมือที่สามนั้นนะคะ
ชาวเน็ตพุ่งเป้าไปเลยคนเดียวเลยว่าเป็นนางเอกวัยสายยอดฮิตคนนี้นะฮะ

เนื่องจากว่านิชากับอเล็กเนี่ยเคยเล่นละครด้วยกัน
แล้วในละครเรื่องที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ย
เอะอะตบเอะอะจูบเอะอะตบเอะอะจูบ เออเขาก็เลยว่าเออไปสานความรักสัมพันธ์กันตอนนั้นหรือเปล่านะคะแต่ไม่ปล่อยให้คนเมาส์กันนานนี่ เห็นรูปอะไรไหม เออ ค่ะ
นิชาปล่อยภาพเลยออกมาสยบขาเมาส์ให้เหล่าเกลียนคีย์บอร์ดกลับบ้านกันแทบไม่ทันนะคะ

เป็นรูปคู่ค่ะกับน้องไอติมพระฤทธิ์

หลานชายอดีตนายกรัฐมนตรีอภิษฎเวชชาชีวะค่ะ
ก็ยืนยันเลยว่าความสัมพันธ์ของเขากับหนุ่มคนสนิทยังดีกันอยู่
อย่าเมาส์กันไปใหญ่และเธอก็ไม่ได้เป็นมือที่สามของใครแต่อย่างใดค่ะ

แสดงถึงความหัวอกเป็นแม่เลยลูกโดนว่าอย่างนี้

ที่ฉันไม่อ่านออกเสียงเป็นสัตว์ตัวหนึ่ง
ว่าลูกเขาอย่างนั้นนะคะเขาบอกไม่ยอมนะ

หากบุคคลเหล่านี้ไม่ออกมาขอโทษ
และไม่ลบข้อความจะดำเนินคดี

เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง

ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย